ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
เกมต่อชีวิตครับ

สำหรับหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่
อยากเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของลูก

แล้วเห็นลูกเจริญเติบโตและประสบความสำเร็จในวันข้างหน้า
แต่ถ้าวันดีคืนดี
พ่อแม่ได้ยินคำที่หมอบอกว่า

พ่อแม่หัวใจสลายแน่นอน

ที่อยากจะให้ลูกจากไปก่อนวัยอันสมควร
เหมือนกับครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ

อยากยื้อชีวิตจากวันนี้ไปเป็นวันพรุ่งนี้
จากวันพรุ่งนี้ไปเป็นวันมะรืนนี้
เป็นลูกของพ่อถึงยังไงพ่อก็เลี้ยง

ผมนายบุญชูนาคำมูลครับ
อายุ ห้าสิบสี่ ปีครับ
ทำมาหากินทำนาครับผมแล้วก็รับติดตั้งจานดาวเทียม
ช่วงนี้มันก็เต็มแล้วสำหรับจานดาวเทียม

ทำนารายได้มันก็ไม่พอรายจ่ายหรอก
เพราะปีหนึ่งก็ขายได้แค่หมื่นกว่าบาท
ฉันชื่อสวัสดีจันส่อง อายุ ห้าสิบแปด ปี
ประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก แล้วก็รับจ้างทั่วไป

มีพ่อมีแม่แล้วก็น้องตั้มครับ

ชื่อเล่นชื่อตั้มอายุ สิบเจ็ด ปี
ตอนที่ตั้มเกิดมาอายุได้สามเดือนนี้น้องมองไม่เห็น

มองหน้าแม่น้องจะหันหน้าไปทางอื่น
หมอก็บอกว่าลูกเป็นต้อกระจก
พอได้หกเดือนหมอก็ให้ผ่าตัดตาทั้งสองข้าง

เด็กพวกนี้มันจะอยู่กับที่ไม่ได้ต้องนั่งหมุนยืนหมุน
ถ้าเขาร้อนหรือมีความเครียดการชักเกร็งนี่ยังไม่หาย
ตอนกลางคืนน้องตั้มตัวร้อนน้องตั้มเกิดอาการชักเกร็ง
ไม่ได้นอนทั้งคืนนะเนี่ยตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสองตีสามนั่น

ดูแล้วว่าเอ๊ะทำไมลูกไม่หายใจ
คิดว่าว่า ลูก ตายแน่
ไม่รู้สึกตัวนะครับเวลาผมเป็น
บาลหน่อย ชื่
ทั้งจะค่ายาพี่ตั้มค่ารถต้องเข้าไปเอาในเมือง
คงไม่พอค่าใช้จ่ายในครอบครัว

น้อยใจว่าเราไม่มีเงินที่จะรักษาลูก
ถ้าเวลาซักนี่แม่เอาคนเดียวไม่ได้ยกไม่ได้

จึงมีปัญหาเกี่ยวกับพ่อที่จะไปทำงาน
เงินหาทางเข้าไม่มีมีแต่ทางออกอย่างเดียว
คิดดูว่าไม่มีเงินซื้อยาให้ลูกกิน

เราก็คิดว่าเราคิดผิดไหม

เขาเกิดมาแล้วเป็นเด็กออทิสติก
คงจะเป็นความผิดของเราที่อายุเยอะ
ถ้าไม่มีลูกมันก็ไม่มีความหมาย
ถึงเขาจะเป็นคนพิการเราก็ต้องเลี้ยง
ถึงจะลำบากยังไงก็ต้องทน
อย่างน้อยๆเรามีกำลังใจต่อสู้ในชีวิตของเรา
ถึงจะไม่สมบูรณ์กับคนอื่นเราก็ต้องสู้
เราต้องสู้เพื่อลูกเราถึงจะมีความสุข

ว่า หมอเคยพูดว่า
โลกนี้เขาจะอยู่ได้ไม่นาน
บางครั้งผมก็อยากจะไปเกิดใหม่
เพราะว่าผมจะไม่ได้เป็นแบบนี้
ไม่อยากให้เขาจากไป

เดี๋ยวนี้สายตาผมเลือนลางไม่ค่อยจะเห็น

ทำให้ลูกได้ดังที่ลูกต้องการ

อยู่กับเรา เราได้ทำสิ่งที่เขาต้องการให้เขา เราก็คงจะสบายใจ

จะได้ช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานครับ
ภูมิใจตัวของเขาเองคือก่อนนอน เขาจะกราบพ่อกราบแม่
เขาเคยบอกว่าถ้าลูกทำได้ลูกจะทำให้ทุกอย่าง
ให้พ่อภูมิใจเขาก็เคยพูด
ผมอยากจะเห็นหน้าพ่อหน้าแม่สักครั้ง
สักครั้งก่อนที่ผมจะตาย
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวชีวิตนะครับที่เราได้ชมไป
เสียงที่หมอบอกว่าลูกของคุณจะอยู่กับคุณได้อีกไม่นาน
ก็ยังกล้องกังวานอยู่ในหูของผู้เป็นแม่และผู้เป็นพ่อ
ครอบครัวของคุณพ่อบุญชูอยู่กับเราบนเวทีแห่งนี้แล้วครับ
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับแม่ สวัสดี สวัสดีครับสอนจ้ะ พ่
สวัสดีลูก ได้ยินกี่ครั้งกี่ครั้งก็น้ำตาไหลเนาะแล้วเขาเป็นเด็กดีด้วย พ่อบุญชูจ๋า มา ครับผม

นะครับ ผม อยู่อำเภออะไรนะครับ นาจรวยครับ นาจรวย ครับผม อาชีพหลักของ
พ่อทำอะไรอะครับ ทำนา และอาชีพเสริมคือรับติดตั้งจานจานดาวเทียม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจ
ดาวเทียมจะเต็มแล้วไม่มีแล้ว น้อยมากเดือนหนึ่งก็ไม่เกินสองครั้งอย่างอย่างมาก รายได้จาก
การทำนาก็ยังพอได้อยู่ใช่ไหมครับ
ปีละหมื่นกว่าบาทหมื่นสามอย่างมาก
ปีนึงสรุปแล้วว่ารายได้จากการทำนานี้
อาชีพเดียวก่อนนะ ก็คือปีละหมื่นสามเท่านั้น ครับผมครับผม
อาชีพเสริมล่ะถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้ทำนา
ที่พ่อบอกว่าก็มีติดตั้งจานดาวเทียม

ประมาณ เจ็ดแปด ปีนี่แหละครับ
แต่เดี๋ยวนี้จากเจ็ดแปดปีนั้นเห็นบอกว่าจานดาวเทียมเป็นยังไงครับ

ก็เลยรอแต่ลมฝนหรือว่าอะไรฟ้าผ่าหรืออะไรนี่แหละ

แก้ก็ประมาณสี่ห้าร้อยสามร้อยแล้วแต่ค่าน้ำมัน
ถ้าไปจานเดียวก็ไม่ได้อะไรได้แค่น้ำมัน
แต่ต้องไปเพราะว่าเป็นลูกค้าของเรา

เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้รายได้ตรงนี้มันก็

แล้วถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยกัน
เงินจากตรงไหนกันล่ะที่มารักษากัน

หยิบ ยืม ครับถึงมันมีหนี้ไปเรื่อยๆเพราะเวลาเป็นมันมันไม่บอกล่วงหน้าเราก็ต้องถึงเวลาเราต้องยืม เขา หยิบยืมกันอีกอาการของน้องที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดเลยเห็นบอกว่าเว
เกิดอาการชักเกร็งเหรอครับ ครับเวลาชักเกร็งนี้ เขาจะเป็นตอนไหนครับพ่อเวลาที่อาการกำเริบอะเป็นตอนไหน มีแต่ก่อนตอนเด็กๆนี่ มีร้อน ดีใจ

ถ้าร้อนก็ชักดีใจมากก็ชัก
ถ้าหัวเราก็หงายหงายลงไปเลย

ล้มลงไปเลย ล้มไปเลยแบบที่ชัก

คือกำลังไปเลยชักไปเลย
หัวล้อใหญ่ลงลงไปเลยล่ะ

ถ้าโดนโดนใครพูดเขาจะเจ็บ

คือในภาวะอะไรก็แล้วแต่ที่มันสุดขีดไม่ได้

ครับถ้ารู้ว่านั่งเหงานี่ต้องดึงสติกลับมา
ต้องพูดให้หัวเราะเอาตลก
พ่อก็หาคำพูดตลกมาให้เขาหัวเราะ

ดูสีหน้าขึ้นมาก็มีรอยยิ้มนิดเออสติมาแล้ว
โรคนี้นะครับเป็นโรคสมองอะไร

เป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
แล้วคนที่เป็นโรคนี้นะครับ
ส่วนใหญ่แล้วที่หมอจะบอกเลยว่า
เปอร์เซ็นต์รอดนั้นยากมากใช่ไหมครับ

มีอายุอายุไขของเขาในโลกนี้ครับคือ คือ
ส่วนใหญ่แล้วเขามีอายุประมาณเท่าไหร่ที่หมอบอกกับแม่

ถ้าอย่างมากอายุเขาจะจะสิบห้า
ถ้าเกินสิบห้าไปก็จะไปอยู่ได้แค่ยี่สิบห้า
ถ้ายี่สิบห้าไปก็เกินก็ไม่เกินสามสิบค่ะ
เคยมีหนักสุดเลยไหมครับพ่อ?

มีครั้งหนึ่ง สิบสอง ปี สิบเอ็ด สิบสอง ปี
ตอนน้องอายุได้สิบสองปี เป็นยังไงครับ ครับผม
เขาก็ชักชักแล้วก็เรียกน้าต๋อยน้าต๋อยน้าต๋อยเอาหลานไปโรงพยาบาล

เด็กหยุดหายใจแล้วเขาก็มาดูเขาก็วิ่งไปเรียกหมอใหญ่มาทันที
หมอใหญ่มาก็แม่กับพ่อออกไปข้างนอกเลยนะ ปิดประตู

พ่อก็เดินออกไปข้างนอกแม่ก็นั่งอยู่ข้างนอก
พ่อเดินไป ตายแน่น้ำตานี้
ไม่ได้บ่งบอกว่าอะไรมันไหลออกมาเองว่า

ถ้าลูกตายก็คิดอยู่เหมือนกันว่า
เกิดมาก็ต้องตายแต่มันตัดไม่ได้

การเป็นพ่อมันก็ต้องคิดอยู่ดี

หมอก็เรียกว่าพ่อแม่เข้ามาได้แล้ว

มันไม่รู้ว่าความดีใจยังไง
มันบอกไม่ถูกเลยมันดีใจเกินเกินเลย
อย่างน้อยก็ลูกเราจะกลับมาอยู่
ภูมิใจมากที่หมอช่วยได้
หรือเป็นชะตากรรมที่เขายังไม่คาด

จ๋าจริงแล้วขอถามอาการเรื่องดวงตาของน้องอีกสักหน่อยหนึ่งก่อน
บอกว่าดวงตาของน้องเป็นอะไรนะ
เป็นต้อกระจกมาแต่กำเนิดค่ะ

ทั้งสองข้างค่ะใส่เลนเทียมทั้งสองข้าง
ระยะการมองเห็นของน้องแค่ไหนแม่
ก็ใกล้ค่ะใกล้ที่สุดนะคะประมาณแค่นี้

แต่แต่มองไกลน้องจะเห็นเห็นแต่เป็นภาพเรือนลางแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่แต่ถ้าเขาเห็นจริงแล้วเขาจะเห็นประมาณแค่นี้

ก็คือเป็นเหมือนมัวให้รู้

ก็ไม่สามารถที่จะเห็นหน้าพ่อแม่ได้ชัด

ก็เพราะเขาสัมผัสมาทุกวันว่าเสียงนี้คือเสียงแม่
เสียงนี้คือเสียงพ่อเสียงนี้คือเสียงน้า
เสียงนี้คือเสียงลุงเขาจะจำเสียง
เห็นบอกว่าน้องเองเนี่ย
ฝ่ายเรียนด้วยฝ่ายรู้ด้วยเหรอครับ

ก็เริ่มเรียนตั้งแต่ตั้งแต่
ไปเข้าเตรียมเขาเรียกเด็กเล็ก
แม่ก็เอาไปตั้งแต่เขาสามขวบค่ะ

เอาไปสามขวบแต่แม่ก็ต้องเฝ้าดูอยู่ตลอด

จนปัจจุบันนี้น้องตั้มก็ยังเรียนอยู่
ก็ยังเรียนอยู่ที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนค่ะ
เหรอครับเรียนชั้นอะไรตั้มเรียนชั้นอะไรแล้วครับ
เรียนตอนนี้ลุงตั้มเรียนอยู่

ต๋อยดูแลน้องตั้มมาตั้งแต่กี่ขวบครับ
ก็ น้าต่อยนี่คือน้องสาวของคุณแม่

ตั้งแต่พี่ตั้มเกิดมาโดยที่หลานไม่สบายก็
พี่ก็จะบอกพาไปหาหมอจะเรียกเวลาหลานที่ชักเกร็งนั่นแหละ
เห็นบอกว่า ช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายของน้องด้วย
ใช่ใช่ค่ะ เล่น จะเล่น ด้วยกันเพราะว่าจริงๆแล้ว

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถึงขั้นขนาดเล่นตีแบตกันด้วยเหรอ เล่น ค่ะ ก็อยากให้หลานเขา
ออกกำลัง กายค่ะ ตีไม่ถูกแต่ ตี แต่ไม่ ถูก ตี ก็ไม่ถูกไม่ ก็เห็นบอกว่าตาของน้องไง ตาของน้องจะมี ปัญหาเขาก็จะ ประมาณ เอามั้งค่ะประมาณประมาณแต่เขาตีถูก นอกจากแบดแล้วชอบอะไรอีกไหมหนูเคยมีความฝัน
ไหมครับ หนูฝันอยากจะเป็นอะไรครับ นักดนตรีครับ จริงเหรอแม่เขามี
แววเหรอ ค่ะเขาเขาเขาเขาร้องเพลงได้ค่ะ ไม่เชื่อหรอกว่าร้องเพลงได้อะ ถ้าร้องได้ไหนลองร้องสิเล่า เอาศรเพชรหรืออะไรครับ
ร้องสอนเพชรได้ด้วยเหรอ?

รักมาก่อนใคร
ขึ้นช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน
ฉันจะมาขอเธอให้รอไปก่อน

อืมอืมอืมอืม ขอบคุณ ขอบคุณครับพี่ละลูกขอบคุณครับยกมือขอบคุณ โอ้โห น้องตั้ม

ชายาอายเลยนะเนี่ย
ชอบเป็นนักร้องหรือเป็นนักดนตรีลูกตั้ม
ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะทำทั้งสองอย่าง

วู้ว

บอกว่ากราบพ่อกราบแม่ทุกคืน

ตั้งแต่เขาเรียนประมาณปหนึ่งค่ะ
ใครสอนให้หนูทำลูกตั้น

บอกว่าก่อนนอนต้องกราบพ่อกราบแม่เหรอลูก

แล้วหนูก็ทำจากนั่นมาโดยตลอด
ครับ จากนั้นทุกวันนี้เหรอครับ
ถ้าแม่และพ่อมีทุนไปต่อชีวิตสักก้อนหนึ่ง

แม่อยากทำที่สิ่งที่น้องต้องการ
คือน้องอยากดึงสายตาให้ตรง
น้องถูกล้ออยู่ประจำว่าไอ้ตาเขไอ้ตาเหลเพื่อนจะว่าอย่างนี้

รู้ทั้งรู้ว่าถ้า ถ้าทำไปก็มองเห็นแค่นี้แหละ

แต่แต่ก็อยากทำในสิ่งที่ลูกอยากทำค่ะ
และถ้าเผื่อว่าเหลือจากที่ที่ลูกต้องการอยากทำตา
แล้วแม่ก็อยากเอาเป็นทุนให้ลูก ไปศึกษา

คือลูกอยากอยากเป็นนักดนตรีมั่งอยากร้องเพลงเก่งมั่ง

สอนดนตรีถ้าเผื่อว่าแม่มีทุนจริง
ถ้าอยากทำตามความฝันลูก

เราคงอยากจะเห็นคนที่เรารักอยู่อย่างมีความสุข

โดยเฉพาะอกพ่อและอกแม่
เอาใจช่วยน้องตั้มนะครับกับทุนไปต่อชีวิต
เพื่อที่จะรักษาดวงตาของน้อง

กับการตอบคำถามสี่ข้อ
ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
คำว่าจลวย เป็นภาษาสวยซึ่งเป็นภาษาประจำถิ่น หมายถึงสัตว์ชนิดใดครับ พี่กระปอ
กับแก้ตัดเลยกับแก้เนี่ยแมงงอดตัดเลยค่ะ